แต่ว่าเสียความรู้สึกกับคนไทยนะคะสำหรับชาวต่างชาติ
เป็นเหตุการณ์ที่กระบี่ คือมีคนเอาคลิปนี้มาเก็บไว้ได้
แล้วก็เป็นภาพที่สะเทือนใจคนไทยไปแชร์ลงโซเชียลปุ๊บ
เอ้ยทำไมทำอย่างนี้ เขากระชากธงชาติไทย อืม
ค่ะ ลงมากองกับพื้นนะคะ น่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าเมาหรือโมโห
หรืออะไรหรือเปล่านะคะเหตุเกิดช่วงดึกสงัดค่ะ
กระชากมองหลักกับพื้นแล้วก็มีการเดินข้ามทำให้กระทบจิตใจ
คนได้เห็นคลิป นี้มากเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ

คึกขนองหรืออย่างไรไม่ทราบกระชากหลายผืนด้วย
ค่ะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสองคนนี้เนี่ยกำลังพูดคุยกัน
คล้ายไม่พอใจอะไรบางอย่าง แล้วจู่ๆชายคนหนึ่งก็เอื้อมมือ
ไปกระชากทงชาติไทยค่ะที่ก็ห้อยอยู่ตรงชายคา
ของร้านค้า โดยชายอีกรายก็กระโดดไปกระชากธงที่ห้อยอยู่
ร่วงลงมาสี่ผืนแล้วก็พยายามจะดึงอีก
แต่ว่าธงไม่ขาด จากนั้นก็เดินข้ามธงค่ะ
เหวี่ยงกระถางต้นไม้ล้มไปอีกสองใบแล้วก็จากไปอย่างไม่สนใจใยดี
ซึ่งคลิปนี้ก็สามารถมองเห็นใบหน้าของคนทั้งสองคนได้ชัดเจนนะคะ
โดยเฉพาะชายสวมแว่นกันแดดที่ยืนหัวเราะดูการกระทำของเพื่อนด้วยความสะใจค่ะ
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปไม่นานนะคะ ผู้คนในโลกออนไลน์ก็พากันแสดงความคิดเห็น
แชร์ต่อไปเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ก็ตำหนิการกระทำของชายชาวต่างชาติค่ะ
บอกว่าเป็นการเหยียบหยามน้ำใจคนไทยกันเกินไปเหยียบย่ำศักดิ์ศรีคนในชาติค่ะ
ขณะที่นายวัฒนาสารนาถนะคะอายุ หกสิบห้า ปี ผู้บริหารร้านซันนี่
ถนนมหาราชซอยสี่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสาม
เมื่อหกมกราคมที่ผ่านมาตัวเองรู้สึกเสียความรู้สึกค่ะ
ที่เห็นชายชาวต่างชาติทำลายศักดิ์ศรีของคนไทย ก็เลยให้ลูกชายเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางพันตำรวจเอกสงบจันสิงห์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่
ก็บอกว่าการทำลายธงชาติมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มีโทษทั้งจำทั้งปรับ
ซึ่งขณะนี้ก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน เร่งติดตามตัวชาวชายต่างชายชาวต่างชาติทั้งสองคนที่ปรากฏในคลิปแล้ว
ซึ่งก็คาดว่าคงจะได้ตัวภายในเร็วๆนี้นะคะ